อีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นอดีตผู้สื่อข่าวสาวคนหนึ่ง
เขาออกมาร้องกองปราบขอให้ช่วย
ถูกทั้งสามีทั้งแม่สามีทั้งเพื่อนบ้านช่วยกันทำร้ายร่างกายเธอ
เป็นแบบนี้มานานสามปีคุณผู้ชม
และยังกีดกันไม่ให้เธอไปพบหน้าลูกสาว
เข้าบ้านหลังนั้นไม่ได้จะไปเอาของก็เอาไม่ได้
เพราะถูกสามีทำร้ายร่างกาย ก็เลยให้กองปราบช่วยหน่อยเถอะ
งานก็ถูกไล่ออกลูกก็ไม่ได้เจอแล้วร่างกายก็ บอบช้ำ

นางสาวสุเพ็ญศรีพึ่งโคกสูงเป็นกรรมการและเลขานุการ
มูลนิธิส่งเสริมความเสมอภาคทางสังคม
พานางสาวบุษราทิพย์ภูสิทธิรัฐอดีตผู้สื่อข่าวช่อง๓
นะครับมาร้องขอความเป็นธรรมที่กองบังคับการปราบราม
เธอถูกสามีทำร้ายร่างกายและจิตใจมานานกว่าสามปี

มีการพูดจาข่มขู่กีดกันไม่ให้เจอลูก
ลูกสาวก็วัยเพียงหนึ่งขวบสามเดือนนะฮะเหตุการณ์
มันเกิดขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นจนมาถึงสิบหกเมษายน
แล้ววันที่สิบหกที่ผ่านมาเนี่ยเธอถูกสามีกับแม่สามีทำร้ายร่างกายอย่างหนัก
จึงต้องไปแจ้งความที่สนบางกอกน้อย

ดูสภาพ นะฮะเนี่ยครับวันนั้นเนี่ยเธอกลับไปบ้านพร้อมตำรวจเพื่อจะไปขอเจอหน้าลูกสาว
แต่สามีไม่ยอมบอกว่าอยากเจอใช่ไหมไปฟ้องศาลเอาแล้วกันนะฮะ
ผู้เสียหายอยู่กินกับสามีมาสามปีเธอเล่าให้ฟังดูสิฮะดูตาสิ
เลยอะและยังจะก็ฝืนยิ้มถ่ายรูปกับลูกนะฮะ
อยู่กันมาสามปีถูกสามีทำร้ายร่างกายทั้งร่างกายทั้งจิตใจ
หนักที่สุดคือถูกทำร้ายโดยมีสามีแม่สามีและเพื่อนบ้านร่วมกันมัดมือมัดเท้า
ด้วยสายรัดยางยืดแล้วพลาสติกพันสายไฟแล้วเอาผ้านวมเนี่ยห่อตัวเธออีกทีหนึ่ง
ห่ออย่างนั้นทำร้ายอย่างนั้นเก้าโมงเช้ายันบ่ายโมงครึ่ง ยาวนานมาก โอ้ย
ซึ่งเธอเดี๋ยวก็แจ้งความแล้วแต่แม่สามีไปขอไก่เกลี่ย
แล้วรับปากว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก ด้วยความที่เธอก็เป็นลูกสะใภ้
ค่ะเป็นแม่ของลูกก็ยอมถอนแจ้งความ แล้วพอกลับไปใช้ชีวิตด้วยกันที่บ้านหลังเดิม
ก็ถูกสามีทำร้ายอีกตอนนี้เธออยากจะให้ตำรวจช่วยหน่อยเถอะ
ดำเนินการแล้วพาเธอไปเจอลูกสาวหน่อย
ต้องการจะเข้าบ้านนั้นเพื่อไปเอาเอกสารเอาเสื้อผ้าออกมาจากบ้านสามี
อีกทั้งก่อนหน้านี้เนี่ยเธอเคยไปขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิต่าง
ที่ช่วยเด็กและสตรีนะแต่ก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือแต่อย่างใดนะครับ
แต่วันที่สิบหกวันที่เกิดเหตุเราจนถึงวันนี้ทางฝ่ายชายก็ไม่อนุญาตให้เข้าบ้าน
โดยบอกว่าให้ไปฟ้องศาลถึงจะถึงจะสามารถ เอาลูกออกมาได้
แม่สามีแล้วก็สามีค่ะล่าสุดก็คือลุมกระทืบทำร้ายร่างกาย
อันนี้คือเป็นคดีที่กำลังดำเนินอยู่อะค่ะ
คนเป็นแม่ค่ะหนูอยากเจอลูกอยากจะเอาของของใช้ส่วนตัว
เพราะว่าตอนนี้ ทั้งตัวทั้งเนื้อทั้งตัวมีแค่เสื้อผ้าตัวเดียว
แล้วก็มีความเมตตาจากเพื่อนที่หาที่หลับที่อยู่ให้
แล้วก็ ต้องถึงขนาดที่ออกมาแล้วก็มีใช้ชีวิตอยู่คนเดียวอะค่ะ
โดยที่ทางครอบครัวทางฝ่ายโน้นก็ไม่เคยยุ่งอะไรกับเราอีกเลย
ซึ่งสาเหตุจริงแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่ทราบนะครับ
ว่าทำไมต้องถูกทำร้ายกันหนักมากขนาดนี้ทั้งตัวสามีแล้วก็ทางด้านของแม่สามีเองด้วยนะครับ
ซึ่งทางด้านกรรมการและก็เลขานุการมูลนิธิส่งเสริมความเสมอภาคทางสังคม
ก็เปิดเผยนะครับว่าปัจจุบันมีกฎหมายคุ้มครองสตรีที่ได้รับผลกระทบความรุนแรงในครอบครัวบังคับใช้อยู่แล้ว
แต่ว่าเจ้าหน้าที่กลับไม่ทำหน้าที่ดำเนินการช่วยเหลือตามกฎหมาย
ก็เลยอยากฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งตำรวจนะฮะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ที่มีส่วนสำคัญในการแก้ปัญหาความรุนแรงในครอบครัว
ในส่วนของคดีความก็เดี๋ยวกองปราบเนี่ยเขาก็จะรับแล้วก็ดำเนินการต่อไป
ว่าจะทำอย่างไรได้บ้างกับเรื่องที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะเรื่องของการที่อยากจะเข้าไปบ้านหลังนี้
ไปเอาเสื้อผ้าไปเอาของแล้วก็อยากเจอหน้าลูกสาวด้วยนะครับ